เรื่องของสุขภาพและอาหารการกินเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคะ
พวกที่ต้องเข้าไปปฏิบัติภารกิจเขากินอยู่กันอย่างไร
รวมทั้งใครที่เข้ามาช่วยเหลือในปฏิบัติการครั้งนี้บ้างนะคะ
ไปติดตามกับคุณทัศนัยโคตรทองผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
คุณผู้ชมครับคำว่ากองทัพเดินด้วยท้อง
ก็คงจะเห็นชัดเจนกับภารกิจในครั้งนี้นะครับ

กองทัพของทหารตำรวจจิตอาสา
ที่เข้ามาปฏิบัติภารกิจในการช่วยชีวิตทั้งสิบสามคน
เพราะว่าต้องใช้กำลังเป็นอย่างมากครับ

วันนี้ผมจะพาสำรวจรอบกองอำนวยการว่ามีอะไรให้ทานกันบ้าง

มาดูที่นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านนี้ผมต้องบอกว่าผมทานทุกวันเพราะว่าอร่อยมากด้วย

ทำไมถึงได้มีเอารถก๋วยเตี๋ยวมาไว้บนที่นี่
เป็นกองอำนวยการในการช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในถ้ำที่นี่
ก็อยาก

นี่เลยค่ะ พี่เขาเลยพี่เขาเลย มามามาทานก๋วยเตี๋ยวให้ทานตรงนี้ครับ

กลุ่มเพื่อนปกติก็มีงานที่ไหนก็เอาไปแจกตลอดนะครับ
ก็เลยชวนกันรวมเงินกันมาทำที่นี่ครับ
คือมาให้ทุกคนทานฟรีเลยใช่ไหมครับทานฟรี

ทำไมถึงรวมกันมาขึ้นมาที่นี่ครับ
ก็เพราะว่าที่นี่ก็คือในอำเภอแม่สายด้วยนะครับที่เกิดเหตุด้วย
แล้วก็น้องทุกคนก็อยู่ในพื้นที่อำเภอแม่สาย
พวกเรากลุ่มประชาชนของอำเภอแม่สายก็เลยมาร่วมกันกับเพื่อดูแลพ่อแม่พี่น้องเจ้าหน้าที่หน่วยรัฐทุกส่วนที่อยู่ที่นี่อย่างเงี้ยครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่อย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาช่วยภารกิจในครั้งนี้
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับ
ก็คือที่ได้ร่วมทุกคนเนี่ยมีความสามัคคีกันในการที่จะค้นหาน้องของที่อำเภอแม่สายของเรานะครับ
ทุกคนไม่ว่าจะเป็นทุกจังหวัดทุกภาคส่วนทุกประเทศอย่างนี้ครับ
เราก็เลยเราก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนให้อย่างนี้
เราก็เลยมาทำก๋วยเตี๋ยวการเลี้ยงเนี่ย
เพราะว่าตั้งแต่ที่วันแรกที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าฝนตกทุกวันเลยแล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะหนาว
เราก็เลยทำอะไรที่ร้อนมาแจกสำหรับเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
ที่สำคัญคุณผู้ชมครับอร่อยด้วย

และทำให้แบบมีกำลังในการรายงานข่าวทหารเอง
ก็ไปทำงานมาแล้วก็มาทานแล้วก็ไปทำงานกันต่อได้

ก็ประมาณวันละประมาณพันถึงสองพันถ้วยต่อวัน
ก็จะเป็นงบเป็นของพวกเราเนี่ยรวบรวมกันที่มาจัดเลี้ยงให้ทุกท่าน
จะอยู่จนถึงเสร็จสิ้นเลยไหม

ถ้าไม่เจอเราก็ยังจะดูแลเจ้าหน้าที่ทุกคนอยู่เหมือนเดิม
ครับก็จะมีก๋วยเตี๋ยวทานกันทุกวันนะฮะ

นะฮะแวะมา

อันนี้ก็เป็นหนึ่งที่ที่ทำให้พวกเราทุกคนไม่อดคุณผู้ชมนะฮะ
ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวทานกันเป็นประจำเขา
เขาจะมาตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะครับนะฮะ
แล้วก็ที่โรงครัวพระราชทานนะครับ

ได้มาปฏิบัติหน้าที่กี่วันแล้วครับ

ครับ ตั้งแต่วันที่สาม

ก็ ดึงสายไฟลาก สายไฟ
แล้วก็เข้าไปในถ้ำ

ท่อน้ำครับ

รู้สึกไงบ้างที่ได้มีโอกาสมาร่วมภารกิจนี้ครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจครับ

อันนี้ก็เป็นทหารที่มาร่วมภารกิจกับเรานะคุณผู้ชมนะฮะ
อันนี้ก็เป็นโรงครัวพระราชทานนะครับ
ก็ทำกินกันเป็นแบบนี้เป็นประจำทุกมื้อ
แต่ว่าตอนนี้ก็จะเริ่มเก็บข้าวเก็บของไปแล้วนะครับ
ทำกันตั้งแต่เช้าเย็นก็จะเหนื่อยนิดหนึ่งนะฮะ
ด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องของเครื่องดื่มให้กล้องแพนมา
เครื่องดื่มนะจะมีเนี่ยฮะเครื่องดื่มชูกำลังทานแล้วก็จะมีแรงน้ำเปล่าแล้วก็เครื่องดื่มเกลือแร่ต่างๆนะครับ
แล้วก็จะมีนี่ด้วยสวัสดีครับ

วันนี้มีหมูทอดน้ำพริกอ่อง ผัดกะเพรา ผัดขิงค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำพริกตาแดงปลาทูทอดค่ะ

อันนี้เอามาจากศูนย์รับบริจาคจากอบตค่ะ
จะมีคนบริจาคมาแล้วก็เอามาส่งมาต่อที่นี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็จะมีรถขนเสบียงขึ้นมาส่งเป็นระยะระยะค่ะ
เพียงพอกับกำลังคนที่มาปฏิบัติงานไหมครับ
ก็ประเมินวันต่อวันก็เพียงพอค่ะก็จะมีส่วนอื่นด้วยก็คือจะเป็นมาม่าขนมปังค่ะเป็นโอวันตินอะไรอย่างนี้ค่ะ

จากพนักงานของอบตเลยค่ะค่ะ
ได้ขึ้นมาร่วมภารกิจนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง
ก็รู้สึก ภูมิใจอะค่ะที่ได้ช่วย ค่ะ คือเราต้องการช่วยเด็กอยู่แล้วอะค่ะเนอะ
เพราะว่าเราก็เป็นหน่วยประสานงานด้วยค่ะค่ะ
จะมาทุกวันจนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจไหม
ใช่ค่ะจะมาทุกวันจนกว่าภารกิจจะเสร็จสิ้นค่ะค่ะจนกว่าจะเจอน้องอะค่ะ
ถ้าน้องเขาได้ยินได้ฟังเสียงพวกเราอยากจะบอกอะไรที่เขารออยู่ข้างในบ้าง
ก็ขอให้ปลอดภัยค่ะขอให้กลับมาปลอดภัยทุกคนค่ะพ่อแม่ของน้องรออยู่อะค่ะ
เราก็รออยู่นะค่ะคนทั้งประเทศและทั่วโลกค่ะรออยู่ค่ะขอบคุณมากครับ.

สวัสดีครับมาหาอะไรดื่มตอนนี้ฮะ

ครับผมมาทำงานกี่วันแล้วครับเนี่ย
ตั้งแต่วันแรกครับครับ
เป็นยังไงบ้างความเป็นอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน
นี่คือน้ำใจคนไทยครับที่เห็น

ที่นี่เมียนที่นี่มีบริการทุกคน

แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนสามารถมาใช้บริการได้
ไม่มีหมดครับมีตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง
ส่วนการทำงานของสื่อเองลำบากไหมครับพี่
ก็ไม่นะครับสำหรับผมว่าสำหรับพื้นที่แบบนี้เนี่ย
เราก็ต้องปรับสภาพตัวเราเองนะครับ

สองวันแรกที่มานี่สัญญาณโทรศัพท์อะไรไม่มีเลย

ของเราสำคัญก็แค่มีสัญญาณให้เราส่งงาน

ก็มาหากาแฟหาชาดื่มครับนะฮะ
นี่ก็เอาก๋วยเตี๋ยวไปทานนะครับ

นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนที่นำมาฝากคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะ

อย่างปลอดภัยแล้วก็ส่งกลับไปคืนอ้อมอกครอบครัวที่เขารออยู่นะครับ
และผมรวมทั้งทีมงานจะก่อติดแบบนี้ให้คุณผู้ชมติดตามกันเป็นประจำทุกวัน

ทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากที่หน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ครับ